เกริ่นไปว่า จะพาไปรู้จัก ครับ
ฮีโร่จิ๋วสู้โจร คุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะไปดูอยากให้นึกภาพว่าสมมติคุณผู้ชมซื้อของในร้านค้าอยู่ แล้วมีโจรเข้ามา คุณผู้ชมจะทำยังไง จะวิ่งหนีจะวิ่งหลบหรือจะต่อสู้ แต่น้องคนนี้เขาเลือกที่จะต่อสู้ฮุกเข้าไปที่ท้องของโจรเลยค่ะคุณผู้ชม อืม ครับ อ่าฮะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นพฤติกรรมที่ตำรวจเองก็ไม่อยากจะให้เรียนแบบกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปแล้วก็เล่าเรียงให้ฟังพร้อมกันเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม

นี่นะคะน้องเสื้อฟ้านี่ดูของอยู่ภายในร้าน
แล้วก็มีชายสองคนใส่หมวกใส่ฮูตคุมหน้าเข้ามา
ขณะที่น้องคนนี้และครอบครัวกำลังซื้อของอยู่นะคะ

พอเด็กเขาเห็นเขาก็ทำสิ่งนี้แหละคุณผู้ชม
เวียงหมัดฮุกซ้ายเข้าที่ท้องของโจรถึงสองหมัด
แล้วโจรก็บอกว่ายังไงรู้ไหม ว่าไงฮะ
ไปหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์รวมกับครอบครัวเลย
จนเขาก็คือเขาจะขโมยของไงคุณ
เขาก็เห็นว่าเป็นเด็กเขาก็เลยไม่ได้อะไรนะ
เขาก็บอกว่าให้ไปรวมกับพนักงานกับพ่อแม่
ก่อนที่โจรนั้นจะขโมยเงินแล้วก็ทรัพย์สินออกจากร้านไป
ต้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ตำรวจเองก็ฝากเตือนถึงเด็กลูกหลานน้องหนูนะคะว่า
เห็นแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะเรียนแบบเด็กชายคนนี้ค่ะ
เพราะว่าไม่แน่เพราะสู้อยู่กับโจร

เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ดูเป็นบทเรียนแล้วกัน
ก็อย่างที่บอกว่าโจรมีอาวุธด้วยมีอาวุธปืนอยู่ด้วย
คือดีที่โจรไม่ทำอันตรายเด็ก
แต่ถ้าสมมุติเกิดกรณีที่โจรทำอันตรายเด็กด้วย
เด็กก็จะได้รับอันตรายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะเสียชีวิตได้
ดังนั้นก็เลยย้ำเตือนกันนะคะว่าอย่าทำแบบนี้ในคลิปนั่นเองนะคะ